คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าตายไม่รู้ตัวไหมคะ
เชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นแบบนั้น
คือผู้ชายคนนี้นะคะเลิกงานเสร็จขับรถไปบ้านเพื่อน
ก็ไปนั่งดื่มกินคุยเล่นกันตามปกติ
จังหวะเขากำลังนี่เลยนั่งยองเล่นมือถืออยู่แบบนี้ค่ะ
ได้ยินเสียงคนเรียกจากด้านหลังบอกพี่ชาย
ยังไม่ทันได้หันไปเลยนะ โดนมีดพระฟันคอชึบ หัวขาดเลยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วตอนที่ตำรวจไปเจอก็คือร่างอยู่ทางศีรษะอยู่อีกทางนึงอะค่ะ
คนก่อเหตุก่อเหตุเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แล้วค่อยมามอบตัวทีหลังนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ของสภ.วังวิเศษนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบร่างของนายจรัญขวัญ
ทองหรือว่านายชายอายุสามสิบสี่ปีค่ะ เสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในสวนปาล์มน้ำมันในตำบลวังมะปราง
สภาพคือนอนหงายจมกองเลือดห่างไปสองเมตรก็พบหัวของคนตายค่ะ
กองอยู่ที่แผ่นไม้นะคะนี่คือนายชายผู้เสียชีวิตนะคะ
หัวไปทางตัวไปทางอะค่ะ
คนก่อเหตุชื่อในวุฒิอายุสามสิบปีคนนี้เป็นถึงลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปก่อนที่จะให้พ่อเนี่ยพาเข้ามอบตัวทีหลัง
นี่คือในวุฒิคนก่อเหตุที่ให้พ่อพามามอบตัวค่ะ ครับ
คุณนัทเนี่ยไปเจอกับน้องชายเจ้าของบ้านแล้วเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แบบคาตาเลยค่ะ
นี่คือคุณสมชายอายุสี่สิบปีเขาก็เล่าบอกว่า
คือตอนเกิดเหตุจริงมันคือสี่โมงเย็น

เพราะว่านายชายมานั่งเล่นที่บ้านเขาบ่อย
เลิกงานเสร็จนายซ้ายก็ขับกระบะมาที่บ้าน

แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงนั่งอยู่ห่างออกไป

ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดแล้วถือมีดพระเดินปรีเข้ามา
นายชากำลังนั่งยองอยู่บนแผ่นไม้เล่นมือถืออยู่

พี่ชาย ชายยังไม่ทันได้หันไปเลยนะคะ วุฒิเงื้อมือแล้วเอามีดพระเนี่ย อืม ฮะ
ฟันชึบแบบสุดแรงเกิด

มีดพระก็คือฟันหัวเขาขาดเลยค่ะ

มันต่อหน้าต่อตาผมเลยภาพยังติดตาอยู่เลย
หลังจากนั้นวุฒิก็เดินออกไป

คุณสมชายบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นวุฒิมานั่งร่วมวงกันด้วยซ้ำ
ไม่ได้สนิทไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลย

อยากคำเดียวนี่อยากคำว่าปีใจคำเดียวอยากคำมันกวนเลยครับ อยากให้เขา
ก็มันวิ่งขึ้นรถแล้วมันก็ไปเลย ไม่มีโต้เถียงอะไร ไม่ได้ไม่เคยมีเสียงไม่รบอะไรเลย
ไม่เคยมีปากเสียงกันมาก่อนไม่ อยู่กันมาไม่เคยจะมานั่งมาเดี๋ยวเร่งจะคุย
ในชายคนตายเนี่ยเขามีอาชีพขับรถหัวลากบรรทุก
ซึ่งเขารักนายชายเหมือนน้องชายคนหนึ่งเลย
รู้จักอยู่กินด้วยกันมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
ชายเป็นคนดีไม่เคยไปมีเรื่องมีปัญหากับใคร
แล้วก็ไม่ได้สนิทไม่เคยไปสูงสิงกับในวุฒิคนก่อเหตุด้วย
ส่วนในวุฒิคนก่อเหตุเขารู้จักชื่อเสียงเรียงนามดีเลยแหละ
วุฒิเนี่ยเกเรงานการไม่ทำมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เคยรักษาอาการจิตเวทด้วย
ชอบขี่รถวนไปวนมารอบหมู่บ้านเป็นประจำ
ถ้าถามเขานะส่วนตัวในใจเลยเนี่ยสงสารชายมาก
ที่ต้องมาตายแบบนี้เพราะคนแบบนี้
ที่วัดเขาวิเศษนะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วค่ะ
ญาติญาติบอกทำใจไม่ได้เลยจริง
คุยกับลูกพี่ลูกน้องของในชายนะคะ

โกรธมากแล้วก็แค้นมาก
ที่วุฒิมาทำกับญาติเธอแบบนี้

แล้วชายคนตายด่าพ่อด่าแม่เขาก่อน

แต่ฟังจากที่คุณสมชายที่เขาบอกเขาเห็นคาตาเนี่ย

ไม่เคยรู้จักไม่เคยมานั่งร่วมวงกินเหล้าด้วยซ้ำ

ตั้งคำถามนะคะไม่รู้ว่าถามถึง
อดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพ่อหรือว่าหน่วยงาน
ว่าเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชแบบนี้ปล่อยออกมาเพ่นพ่านได้ยังไงป่วยจิตเวชทำไมไม่พาไปรักษาไปดูแลให้ดีปล่อยให้ออกมาฆ่าคนแบบนี้ได้ยังไง เป็นคนวิกลจริตแล้วทำไมปล่อยมาเดินอยู่แบบนี้ แล้วคนดีๆล่ะ
จะไปเรียกร้องจากใครอะค่ะ ค่ะเขาทำงานคือไม่ไม่ได้เป็นคน
เกเลทำงานกลับจากทำงานก็อยู่ที่บ้านถ้าไม่อยู่ที่บ้านก็ไปอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุ
โกรธมากค่ะโดยที่น้องไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะจะหันไปป้องกันตัวค่ะ

แล้วก็ไม่ได้ไปด่าอะไรเขาก่อน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วน้องเขาจะใส่หูฟังแล้วก็คือทำนู่นทำนี่
แบบที่ไม่ได้รู้ว่าใครเดินมาข้างหลังชีวิตน้อง
เราเราเสียไปแล้วเราเรียกคืนมาไม่ได้แล้ว
ด้านผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง
ซึ่งก็เป็นญาติกันกับในวุฒิคนก่อเหตุ

ผู้ใหญ่สมพรก็มาช่วยงานศพด้วยบอก
สงสารคนตายจริงที่ต้องมาถูกฆ่าโหดแบบนี้
ก็ยอมรับแหละถึงแม้คนก่อเหตุจะเป็นญาติอะ
แต่มันก็เกเรจริงเคยติดยาเคยไปรักษาอาการจิตเวท

ขอเงินพ่อแม่อยู่ทุกวันนี่แหละ ฝั่งก่อเหตุก็เป็นญาติกัน อ่า ก็นิสัยเนี่ยเที่ยวแต่ เป็นเด็กอ่า สบายเด็กไม่ต้องทำงานก็ก็มีใจ เที่ยวมีโอกาสเที่ยว
ชนไก่บ้างเที่ยวเตะแถวหมู่บ้าน
พ่อเขาเคยพาไปรักษานะกินยาอยู่อะไรแบบนี้
แต่ หลังจากนั้นไม่รู้ว่าได้ทานยาประจำหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ที่เป็นพ่อของในวุฒิคนก่อเหตุด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่เจอใครเลยนะคะไม่มีใครอยู่บ้านเลย

ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ปมสังหารเนี่ยเล็งเอาไว้สองอย่าง
อย่างแรกคืออาจจะเป็นอาการคลั่ง

หรืออีกประเด็นนึงอาจจะเป็นปมขัดแย้งเกี่ยวกับยาเสพติด
หรือเปล่าอันนี้ตำรวจยังไม่ได้ฟันทงนะคะ
ตอนนี้ก็คุมตัวส่งฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ